ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณน้ำทิพย์ ร้อง
คุณน้ำทิพย์ ร้องได้ครับ

โล่ง ใช่ เพลงเก่งด้วยนะ เพลงเก่งแล้วจะ

ใช่ค่ะ แม่บอกว่า ห้ามร้องผิด

นะครับศิลปินคุณธิดาดวงดาวซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงดังสร้างชื่อให้กับ
คุณธิดาดวงดาวโด่งดังมากนะครับในปีสองพัน
เป็นต้นมาเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มเดียวกับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่มีคนนิยมเอาไปร้องประกวดมากเลยนะครับ
แต่งโดยคุณสมหวังช่วงโชธดนตรีโดยคุณเรืองยศพิมพ์ทอง

ค่ะร้องได้ไม่มีตำหนิเลยแม้กระทั่งเสียงยังหอบอยู่ถือว่าเจ๋งมาก

หมายความว่าตอนนี้คุณน้ำทิพย์ก็จะต้องอยู่กับเราไปอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะฮะ

เป็นเลือดนะไม่ได้นะ ต้องไปรักษาก่อน
จะได้ฟังเสียงคุณน้ำทิพย์ที่มันไพร้อแล้วก็เพราะพริ้งกว่านี้
มาติดตามนะครับผลงานของคุณน้ำทิพย์ต่อไปนะครับ
ซิว่าเธอจะผ่านไปถึงเพลงที่เท่าไหร่ได้นะครับแล้วก็
พบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ

คนรอเสียบทำไมไม่ค่อยสวยเลยอะ

ลายดำแหลกกิ้งยาวนี่ใส่มาทำไมมัน

ใช่ ผมว่าพี่น้ำทิพย์ชูนิ้วถูกแน่นอนครับ นี่นี่

ถ้าฉันร้องได้คืนนี้ว่ายังไง

บทจะหน้าเลือดก็เลือดซิบมาเลยใช่นะ